แต่สัตว์เลี้ยงบางตัวเราก็ไม่อยากให้มาใกล้เรานะ
อย่างลิงเนี่ยมันก็น่ารักก็จริงอะ

บางทีสนถึงขั้นสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเลยนะ

ชาวบ้านในชุมชนจันประทีพ
ซึ่งเป็นชุมชนริมทางรถไฟอยู่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเนี่ย
บอกเลยว่าไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่ต่างก็ตกใจกลัวค่ะ

มาเป็นฝูงมีห้าตัวทั้งตัวเล็กตัวใหญ่
ไตอยู่ตามสายไฟ
แล้วก็ยังกระโดดปีนป่าอยู่บนหลังคาบ้านด้วยนะ
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะคุณบางตัวนี่นะมันกระโดดไปที่ต้นผลไม้หรือว่าต้นไม้อะค่ะ
ก็ไปกินผลไม้ของชาวบ้าน
มีทั้งสวรสมะม่วงไปกินปลามเขาอีก

ชาวบ้านบอกว่าเพิ่งจะเคยเห็นลิงฝูงนี้เข้ามาหากินบริเวณชุมชนจันประทีปนะคะ

บางครั้งเนี่ยนะคะมันก็หักกิ่งไม้ตกใส่หลังคาบ้านเกือบแตก

เดือดร้อนไหมล่ะคนนั่งคนหลับอยู่ในบ้านอยู่ดีได้ยินเสียงต้นไม้
มันโค้นล้มทับลงมาเนี่ยตกใจสิคะ

แล้วเกิดไฟช็อตขึ้นมาทำยังไงเดือดร้อนกันไปอีก
ชาวบ้านก็เลยตะโกนพยายามขับไล่ให้มันออกไปนะคะ

มันกลัวเขากลัวว่าลิงมันจะทำร้ายเด็ก

เพราะเด็กเนี่ยบางทีวิ่งเล่นแล้วก็ถือขนมไปด้วย

แล้วบางทีเด็กก็ตกใจถูกไหมทำอะไรไม่ถูกก็อาจจะเกิดอันตรายได้

ชาวบ้านเขาก็เลยยังไงเอางี้ละกันซื้อแตงโมไปเลย
ซื้อแตงโมเนี่ยโยนให้ลิงกินไปเลย
ก็มันจะได้อิ่มน้ำสำราญกับแตงโม
ถูกต้องประทังความหิวให้กับมันจะได้ไม่ต้องมากล้ำกลายฝ่ายมนุษย์
แต่มันก็เป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุนะ
เฉพาะหน้าแก้ไปก่อนนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่ากลัวว่าลิงพวกนี้มันจะกลับมาอีก
ก็เลยอยากจะให้ผู้ที่เกี่ยวข้องใครก็ได้เถอะค่ะ
เจ้าหน้าที่หน่วยไหนฝ่ายใดไปตรวจสอบไปดูหน่อย
เออแล้วพาลิงกลับไปที่ของมันทีเถอะ
เพราะว่าถ้ามันอยู่ตรงนี้เนี่ยดิฉันว่ามันก็อาจจะเป็นอันตรายทั้งต่อคนและต่อตัวมันเองด้วย
มีกี่ตัวนะ ห้าตัวนะตอนนี้ที่เห็นโห
ตั้งฉายาให้แก๊งนี้ว่าลิงห้ามหาภัย
โอ้โหนี่ฉายเมื่อไหร่คะเรื่องนี้